เชิญต่อที่หน้าจอทีวีที่พูดอยู่นี้ไม่ใช่ลุงตู่นะฮะ

ไปมามีคนอ้างชื่อลุงป้อม

โอ้โหหนีแตกกระเจิดกระเจิงผู้หญิงหนีหมดเลย

เขาพูดชื่อนามสกุลเขาแบบนั้นจริงเหรอ?

พูดชื่อนี้เลยไม่รู้ว่าในหัวเกิดอะไรขึ้น
แล้วไปคิดถึงประวิทย์วงสุวรรณตัวจริงหรือเปล่า

เชิญชมที่หน้าจอทีวีข่าวนี้ครับ
ของหอเนี่ย เจ้าของหอพัก ครับ แล้วขับรถคว่ำ

กว่า เสพยาเสพอะไรบ้างไหม เสพมาเม็ดนึง เสพมาเม็ดนึง นอกนั้นกิน
เหล้าหมดเลย เสร็จเยอะไม่ได้เล่นเยอะปุ๊บเออผมงงไปเลยเออเริ่มเลย แม่รู้แล้ว ผมไม่ไหวแล้วเนี่ยตอนนี้ กินเหล้าหมดเลย แล้วแม่รู้ยัง แม่ว่าไงบ้าง

มันต้องเป็นรถที่ใช้บนดาวเสาแน่

จากนั้นมาก็ยอมรับว่าเสพยามา
พอเสพยาก็เกิดอาการคุ้มคลั่งหรือดีดแบบนี้ฮะ
ถามชื่ออีกทีชื่ออะไรประวิทย์วงสุวรรณนั่นชื่อแรก

ชื่อสองคือสิทธาราหมื่นนึก
และตำรวจก็งงกับเหตุการณ์ครั้งนี้
เพราะบุกขึ้นไปมันไม่ใช่หอพักเอกชนนะ
มันเป็นหอพักของโรงเรียนกีฬาองคลักษณ์

งงมากเลยแถวนี้ที่ราชการทั้งหมดเลย
แล้วบอกแม่รวยถอยรถรถตกคลอง
เอารถไหมไม่เอาเลยทิ้งเลยบ้านรวย ทิ้ง หรือจริงๆแล้ว เขาคือท่านประธานบริษัท โอ้โหต้องกุมขมับเลย
มาจากไหนไม่มีใครรู้นะฮะถอยโตโยต
หมายเลขทะเบียนตทพุเท่ายอหญิงสี่แปดห้ากรุงเทพมหานครถอยลงคลองไปแล้วเขายืนยันว่าเขาจะไม่กู้ด้วยเพราะว่าที่บ้านมีฐานะ

กู้รถ ไม่กู้รถทิ้งไปเลย อ๋อ อ๋อ

โอ้โหกระเจิดกระเจิงหนีกันทั้งหอพักหญิงฮะ

พอถามชื่อดันบอกว่าประวิทย์วงสุวรรณ
ถามอีกทีบอกว่าชื่อสิทธาหมื่นทรัพย์

ประวิทย์วงสุวรรณ

ถามอย่างนี้ตอบถามอย่างตอบอย่าง

มันถึงมาอยู่ในหัวของนายสิทธา
และถามอีกทีสิทธาเนี่ยมันเลยไม่แน่ใจว่า
ตกลงแล้วเป็นชื่อจริงที่เขาพูดจริง
หรือว่าเป็นชื่อปลอมจากชื่อแรกก็ไม่รู้

มาอีกหรือเปล่าแต่เขามีนามสกุลสิทธาหมื่นนึก
นึกให้ดีก็แล้วกันว่าเขาชื่อประวิทย
หรือเขาชื่อสิทธากันแน่ งงไปตามๆกันนะครับ ค่ะ
แต่ว่าเบื้องต้นตำรวจบอกพวกเราแยกกันก่อนไหม
แยกย้ายกันก่อนเดี๋ยวพาคุณพี่ประวิตรวงษ์สุวรรณเนี่ย

ให้เขาหายจากอาการดีดแล้วค่อยสอบปากคำเพิ่มเติมไป
แล้วคิดดูแล้วกันว่านี่หอพักไม่ใช่หอพักแม่ของตัวเองเลยนะ
ใส่กางเกงในตัวเดียวอะครับบ็อกเซอร์ใช่ไหม
ใส่ตัวนี้วิ่งลงไปที่หอพักหญิงโอ้โห

ทำไมฮะ คุณใส่กางเกงในสองตัวเหรอ?

สภาพนี้ไม่ต่ำกว่าห้าเมตร

เหตุการณ์นี้จังหวัดนครนายกนะฮะ

คนละวิทย์ ประวิตรวงษ์สุวรรณแต่คนละวิทย์กัน

หลายหลายดอก ใครดินทาลุงเลย